สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะสภาพอากาศในช่วงสิ้นเดือนแบบนี้ร้อนแต่ สี่สิบเอ็ด องศาค่ะ
แต่คุณผู้ชมเนี่ยจะรู้สึกร้อนถึง สี่สิบหก องศาเนื่องจากความชื้นในอากาศนั่นเองค่ะ
ซึ่งแต่ละภาคเนี่ยเรียกได้ว่าร้อนแข่งกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ราวยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ องศานะคะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกร้อนไม่น้อยหน้าค่ะแข่งกันร้อนเลย
และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันด้วยค่ะอุณหภูมิแตะ สี่สิบ องศา
แต่ทะเลน่าเที่ยวนะคะคลื่นลมสงบค่ะในระยะนี้
ส่วนภาคใต้มีฝนมาเรื่อยค่ะเน้นตกบ่ายถึงค่ำนะคะ
ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่จุดใดที่มีฝนเนี่ย
คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลแสงแดดในเมืองกรุงไม่ยอมแพ้ภาคอื่นๆค่ะคุณผู้ชม
อากาศร้อนกับมีฟ้าหลวในตอนกลางวัน อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศา
ร้อนจัดในช่วงสิบโมงไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใครที่เป็นคอกาแฟเนี่ยพลาดไม่ได้นะคะเพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยส่งผลกระทบต่อผลผลิตของกาแฟค่ะ
ที่ฉันพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศเคนยาค่ะ ประเทศเคนยาเนี่ยมีผลผลิตทางกาแฟนะคะ
เป็นอันดับที่ห้าของโลกค่ะซึ่งผลผลิตทางกาแฟนะคะ
เป็นกาแฟอาราบิก้าคุณผู้ชมแต่สภาพอากาศของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป
ทำให้ไม่สามารถคาดการณ์การตกของฝนได้อุณหภูมิก็เปลี่ยนไปนะคะ
ไม่สามารถคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำค่ะทำให้ผลผลิตของกาแฟเนี่ยลดลงจนถึง เจ็ดพัน ตันเลยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ